ข่าวการเมืองวันนี้นะคะดูกันที่การประชุมวิสามัญของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
วาระสำคัญก็คือการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่รวมทั้งกรรมการบริหารพรรคกลุ่มใหม่ด้วยนะคะ
ผลสรุปออกมาแล้วและผลเนี่ยค่อนข้างคือห่างมากอะนะคะ
คนที่เลือกนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่มีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินครึ่ง นี่ไง

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะสายตรงจากปากใต้ มาเองเลย
ได้ไปนะคะสำหรับตำแหน่งหัวหน้าพักหลังจากนี้
ซึ่งสิ่งที่จับตามองก็คือสรุปแล้ว
ท่าทีของพักประชาธิปัตย์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคะหลังจากที่ได้รับเลือก

บรรดาแฟนคลับของพักประชาธิปัตย์มาแสดงความยินดีกับคุณจุรินนะคะ
ซึ่งได้รับคะแนนเสียงโหวตจากสสอดีตสสอดีตรัฐมนตรี
ผู้บริหารท้องถิ่นและตัวแทนสาขาพักในการจัดการประชุมวันนี้
โดยนายจุรินได้รับเลือกด้วยคะแนนทิ้งห่าง
จากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์นายกรจาติกวณิช
และนายอภิรักษ์โกศักโยธินโกสะโยธินนะคะซึ่งได้ถึง ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
หลังแสดงวิสัยทัศน์ชูแนวคิดเปลี่ยนระบบบริหารจัดการพรรคแบบทำงานเป็นทีม
ให้เป็นยุคอเวนเจอร์ก็คือลักษณะการทำงานเป็นทีม
ร่วมมือจับมือนำพักไปข้างหน้าแต่ยังคงอุดมการเดิม
ซึ่งทันทีที่ทราบผลเจ้าตัวเห็นบอกว่าหลังน้ำตาด้วยใช่ไหมคุณ
อืมใช่ไปหลบมุมนะหลังน้ำตาแสดงความตื้นตันใจ
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณจุลินหน่อยค่ะ
วิธีการทำงาน บุคลากรทีมงานต้องเปลี่ยน
หมดยุคซุปเปอร์แมนแล้วครับ
ยุคต่อไปจะต้องเป็นยุคของอเวนเจอร์
ซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายของพรรคประชาธิปัตย์

กันเป็นทีมอเวนเจอร์ประชาธิปัตย์
เพื่อนำทัพประชาธิปัตย์เดินไปข้างหน้า
คุณกร คุณอภิรักษ์ คุณพีรพันธ์
บุคคลเหล่านี้จะเป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฮีโร่
ของทีมอเวนเจอร์ประชาธิปัตย์ในอนาคต
หวังว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ

วันนี้ทยอยเข้ามารายงานตัว
คนที่มารายงานตัวก็มีบิ๊กทั้งนั้นค่ะ

วันชัยสอนสิริ บางคนได้มีการตอบคำถามด้วยนะคะเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าสวชุดนี้ถูกเปรียบเทียบเป็นสภาเครือญาติ
คนที่ตอบคำถามนายสมชายแสวงการและนายเสรีสุวรรณภานนท์นะคะปฏิเสธค่ะ
บอกว่าการแต่งตั้งสวที่บอกว่ามันเป็นการต่างตอบแทนเนี่ย
นายเสรีบอกว่าแม้ว่าจะมีการเลือกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีในสภาก็คือการยกมือให้ในสภา
มันไม่ได้เป็นการตอบแทนและไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะทุกคนมีอิสระสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง

แตกต่างจากนายวัญชัยสอนสิรินะคะที่ระบุว่า
หากจะมองว่าการแต่งตั้งสวเป็นการต่างตอบแทน
หลังจากนี้สวจะต้องยกมือให้พลเอกประยุจันทร์โอชา

อันนี้ก็ขอไม่แสดงความคิดเห็นแต่อย่างไรก็ตาม
สิ่งที่ได้มาสวที่ได้มาทั้งหมด
ต่างเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ

หลังจากที่ปรากฏรายชื่อของสวออกมาแล้ว
ก็ต้องยอมรับว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนสนิทของคอสช.
ทีนี้วันนี้นักข่าวไปถามท่านนี้ค่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถามถึงอะไร
ถามถึงเรื่องความเป็นกลางในการทำหน้าที่ของสว
ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในสภาว่าเอ๊ะมันสนิทกันขนาดนี้

เพราะโดยเฉพาะเพื่อนของท่านมาเยอะเลยเตรียมทหารรุ่นหก

น้องด้วยนามสกุลเดียวกันเลยนะคะ
ท่านก็ถามกลับมาว่าใครอะเพื่อนผมเตรียมทหารรุ่นหกนะ
นักข่าวก็ต่อไปเช่นพลเอกนพดลอินทปัญญา
พลเอกอู๊ดเบื้องบนพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
พลเอกเลิศฤทธิเวชสวรรค์
และโดยเฉพาะคนที่นำสกุลเดียวกับท่าน
นักข่าวก็เลยถามถึงความเป็นกลางก็ไม่น่าจะผิดนะถามได้